อีกเหตุการณ์หนึ่งเจ้าของบ้านเขาก็งงเหมือนกัน

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนกันมา
ปรากฏมาเข้าบ้านของชาวบ้านเฉยเลย
หมาไล่เห่ายังไม่กลัวเลย

คุณขี่เข้ามาผ่านประตูบ้าน

กล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้นะฮะในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

เหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นกลางค่ำกลางคืนด้วย
รางวัลแสกฮะสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ชายหญิงคู่นี้แหละฮะคาดว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากัน
ผู้ชายน่าจะสักสี่สิบห้าสิบแล้ว
ปิดแมสใส่หมวกมีผ้าพันคอใส่เสื้อคลุมสีเขียว

แล้วก็ทั้งสองคนทั้งขี่แล้วก็ซ้อนท้าย
หมวดอักษรมันมองได้ไม่ชัดเจนไง
แต่ตัวเลขเนี่ยห้าหกเจ็ดขอนแก่นนะครับ
รถสีดำขี่เข้ามาภายในบ้าน
เหมือนเข้าบ้านตัวเองยังไงอย่างนั้นเลย

แล้วก็แม้แต่หมาของบ้านหลังนี้ไล่เห่า
อ้าวก็ไม่ได้สนใจอะไร

ผู้ชายเป็นฝ่ายเดินตรงไปบ้านที่มีคุณยายอาศัยอยู่
แล้วไปขอเงินคุณยายห้าร้อยบาท
บอกว่ายายขอเป็นค่าน้ำมันรถหน่อย
โอ้โหเข้ามาขอกันดื้อแบบนี้นะ
เจ้าของบ้านนะฮะก็คือพี่อัจฉริยะจึงดำรงกิจ
พี่เขาเล่าให้ฟังเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง

คุณยายอยู่บ้านและอยู่กับหลานสาวคุณ

ผู้หญิงสองคนคนแก่คนหนึ่งเด็กคนนึงนะ

แล้วก็เดินเข้ามาแบบเกือบจะประชิดตัว
คล้ายจะทำร้ายร่างกายเลยนะ
โชคดีที่หลานสาวเดินออกมาพอดี

แล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่กลับออกไปทั้งสองคน

ขณะเกิดเหตุเนี่ยหมาในบ้านเนี่ย
คือไล่เห่าแล้วนะ

แต่หมามันไม่กัด
นักข่าวถามเอ้าพี่เลี้ยงหมาไว้หมามันเห่าไหม
พี่เขาบอกเห่าแต่มันไม่กัด
หมามันใจดีไง
หรือว่ามันคุ้นเคยกับชายหญิงคู่นี้หรือเปล่า
นี่เจ้าของบ้านก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่มีใครรู้จักชายหญิงคู่นี้นะครับ
และหลังเกิดเหตุทางเจ้าของบ้านได้โทรแจ้งตำรวจ
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วล่ะ
เพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยเดี๋ยวจะย้อนกลับมาก่อพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ
ทั้งคู่เข้ามาถึงในบ้านได้แบบนี้เรียกว่าอุกอาจจริง
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุกับบ้านไหนอีกหรือเปล่านะคุณนะครับ
หรือว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวของบ้านว่าตอนนี้มีแต่ผู้สูงอายุกับหญิงสาวอยู่
อาจจะเคยมาก่อเหตุหลายครั้งแล้วก็ได้เนอะนะฮะ